คุณผู้ชมมาดูภัยสังคมเกิดขึ้นที่จังหวัดชนบุรีนะคะ
หนุ่มหื่นนั่งช่วยเหลือตัวเองไม่ใช่นั่งช่วยตัวเองในรถค่ะ
มีนักเรียนนักศึกษานั่งขนาดข้างช่วยตัวเองจนสำเร็จความไคร่
น้ำเนี่ยเลอะพื้นรถเลย น้ำไม่ได้หกใช่ไหม
ไม่ค่ะคุณผู้ชมไม่อายเทพยดาสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดิน
ถ้าบนโลกมนุษย์บอกว่าไม่อายใครไม่สนใครไม่แคร์สื่อ
คุณผู้ชมคะดิฉันพูดอาจจะไม่เห็นภาพดูคลิปกันเถอะค่ะ
คุณสุภาษาราคุณเห็นไหมดิฉันตาไม่ค่อยดี
มันก็งึ้งงักอะนะ คือไม่ได้ไม่ได้รุนแรงใช่ไหม
ไม่ได้รุนแรง แต่สุดท้ายคุณผู้ชม
ตามรายงานข่าวคนที่เขาอยู่ในเหตุการณ์เขาบอกว่า
น้ำเนี่ยเปลือพื้นรถเลยนะคะเนี่ยเป็นภัยสังคม
เพราะฉะนั้นเราต้องช่วยกันนะคะตามจับกลุ่มตัวผู้ชายโรคจิตคนนี้มาให้ได้
คลิปนี้ถูกโพสต์โดยผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งค่ะ
ข้อความบอกว่าเช้านี้บุคคลในภาพคนนี้นั่งรถสองแถวไปกับนักเรียน
ได้สำเร็จความไคร้บนรถเอาเสื้อปิดแต่มีน้ำออกมา
เด็กเลยรู้มีใครรู้จักบ้างจะตามไปกระทืบมันที่บ้านเลย
เด็กผู้หญิงนั่งเต็มรถเลยสงสารเด็กมาก
จะเป็นฝันร้ายของเด็กหรือไม่ช่วยกันตามหาตัวมาให้ได้อันตรายครับ
บอกพี่กัดนิดนึงนะคะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนรถสองแถว
สายหนองมนชนบุรีค่ะอุ้ยคุณคะแถวนั้นทั้งโรงเรียนทั้งมหาวิทยาลัยเนี่ย
นักเรียนนักศึกษาโดยสารรถสองแถวแบบนี้

คุณผู้ชมทีนี้ผู้โดยสารที่เป็นหญิงสาวนะคะ
แน่นอนว่าพอเขาเห็นแล้วมันเป็นภาพภาพบาดตาบาดใจเขาอะ
เขาบอกว่ามันเหมือนเป็นฝันร้ายของเขากับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ผู้ชายคนนี้น่าจะป่วยด้วยโรคจิตนั่นแหละค่ะ
ส่วนผู้โดยสารรายหนึ่งบอกว่า
ถ้าเกิดเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขอให้นักเรียนนักศึกษาหรือชาวบ้าน
ช่วยกันตะโกนบอกคนขับรถสองแถว
หรือบอกคนในรถให้ทราบถึงพฤติกรรมดังกล่าว
แล้วก็รีบกดกริ่งเพื่อให้ไปบอกคนขับให้มาช่วยเหลือทันที
อย่าปล่อยให้เหตุการณ์ซึ่งหน้าแบบนี้มันผ่านเลยไป
เหตุการณ์แบบนี้ถือว่าเป็นภัยสังคม
อนให้ตำรวจเร่งติดตามตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมาย
ฉะนั้นแล้วอาจจะไปก่อเหตุกับคนอื่นอีกคุณคิดนะ
คิดไปไกลกว่านั้นถ้าเกิดว่าผู้ชายโรคจิตคนนี้ไปก่อเหตุข่มขืน
น้องผู้หญิงอะ คือห้ามตัวเองไม่ได้มีความต้องการทางเพศ
จนต้องระบายด้วยวิธีอื่นที่ไม่ใช่วิธีนี้แล้ว
ถ้าข่มขืนไม่พอไปฆ่าเขามันกลายเป็นเรื่องใหญ่
คุณผู้ชมเดี๋ยวฟังเสียงกันหน่อยค่ะ ก็ให้บอกคนข้างๆให้ช่วยกัน ดูพฤติกรรมแล้วหรือไม่ก็แจ้งคนที่เป็นคนโตค่ะเป็นคนมีอายุหน่อยแบบช่วยกันดูช่วยกันจับอย่างเงี้ยค่ะจะได้ไม่ต้องเป็นภัยสังคมก็ถ้าเป็นเด็กนักเรียนนะคะก็ให้น้องตะโกนเรียกให้คนช่วยหรือไม่ก็กดกิ่งเพื่อเรียกให้ให้คน
ว่ามันเป็นภัยสังคมใช่ประจานไปเลยค่ะ
เขาจะได้ จับไปบำบัดหรือว่าไปรักษาถ้าเกิดเป็นโรคจิตนะคะ
กดกลิ่งแล้วไม่ใช่ลงจากรถจ่ายค่าโดยสารนะ
กดกลิ่งเพื่อที่จะไปบอกผู้โดยสารให้มาจัดการกับผู้ชายหื่นคนนี้ค่ะคุณผู้ชม
และที่สำคัญนะคนขับรถสองแถวก็คือคุณกิติชัยเชื้อเดิมอายุห้าสิบสองปีนะคะก็พยายามผ่านสื่อบอกเรา
บอกว่าถ้าเกิดว่าน้องๆนักเรียนนักศึกษาที่โดยสารกับรถสองแถวเนี่ยเห็นไหมจับกลุ่มดูกัน ว่าผู้ชายเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงถ้าเกิดว่าเจอแบบนี้อีกต้องรีบบอกนะคะ
จะได้ช่วยกันจับกลุ่มตัวเอาไปดำเนินคดีตามกฎหมายหรือไปรักษาให้มันเรียบร้อยนะ
ทุกคนพร้อมจะช่วยคุณ คุณต้องเริ่มก่อนด้วย ใช่
ใช่คุณต้องช่วยเหลือตัวเองด้วยอันนี้ช่วยเหลือตัวเอง
ช่วยเหลือตัวเองให้พ้นจากภัยสังคมแบบนี้
ใช่ ช่วยเหลือป้องกันตัวเองโปรดิวเซอร์บอกมาให้พูดได้ดีนะ

น้องคนนั้นเขากลัวไงคนนั่งสุดท้ายก็ไม่รู้จะหันหน้าไปหาใครก็เมินออกด้านหลังแล้วกัน